คุณผู้ชมฮะที่บุรีรำชาวบ้านในเขตเทศบาลสตึก
แล้วก็ตำบลใกล้เคียงเขาแจ้งความนะ
บอกว่าโอ้โหมีโจรขึ้นมางัดแงะบ้าน

แต่ทีนี้มันมีหลักฐานจากบ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง

โจรทิ้งสิ่งนี้ไว้ที่บ้านของเธอ

เป็นถุงยางอนามัยที่มันยืดแล้ว

บอกโอ้โหมาแบบนี้นอกจากจะเป็นขโมยแล้ว

โจรมันปีนข้ามห้องจากห้องนั้น
ไต่กำแพงมามาอีกห้องหนึ่งอย่างง่ายดายเลยนะครับ
ทีนี้มีคนแจ้งความไว้เยอะเลย
เจ้าของบ้านหลายหลังแจ้งความกับตำรวจสพสตึกไว้
ตำรวจนำกำลังชุดสืบสวน

ซึ่งตำรวจเขาสืบทราบได้อยู่แล้วว่าเป็นใครนะครับ
ก็พบว่านายสุภาษิตบุญยรัฐอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
หลบหนีไปอยู่ที่กระท่อมริมทางถนนสายสตึกพยักษ์นะครับ
ตำรวจสืบทราบจนแน่ชัดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนร้าย
ระเวนลักทรัพย์ขึ้นบ้านชาวบ้านในเขตเทศบาลสตึก
แล้วก็เทศบาลตำบลใกล้เคียงนะฮะขโมยเอาทรัพย์สินหลายรายการคุณตำรวจยึดมาได้เกือบทั้งหมด
ไปหมดเลยมีอะไรบ้างล่ะฮะเงินสดเครื่องเพชรเครื่องพลอยทองรูปภัณฑ์พระเครื่อง
เครื่องประดับอีกกว่าร้อยรายการคุณเต็มไปหมดแบบนี้นะครับ
เป็นของผู้เสียหายที่ถูกขโมยไปหลายคนนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียหายที่เคยเป็นนายจ้างมาก่อนเนี่ย
เป็นผู้หญิงนะบอกว่าเจ้าโจรรายนี้รู้ช่องทาง
รู้ช่องทางในการปีนป่ายเข้าจากห้องนู้น
มาห้องนี้เปิดหน้าต่างห้องนั้นแล้วก็ไปห้องนี้ได้อีกนะครับ
แต่สิ่งที่สงสัยก็คือ
ทำไมเจ้าโจรต้องทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ในห้อง
มีอะไรบ้างมีดพกแน่ก็มีหลักฐานนะ
เพราะว่าผู้หญิงเจ้าของบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้เขามาโชว์ให้ดู
นี่ค่ะมีดค่ะหนึ่งเล่มแล้วนะคะ
อุปกรณ์การเสพยามาหมดเหมือนกันค่ะ
แต่ที่ต้องถามว่าเอาอีกอย่างมาทิ้งไว้ทำไม

คือสมมุตินะ ถ้าก่อเหตุชิงทรัพย์เสร็จ

หรือคุณจะทำอะไรก็ตามส่วนมีดคุณอาจจะลืมทิ้งไว้
ส่วนถุงยางอนามัยใช้แล้วคุณช่วยตัวเองหรือเปล่า
อืม คุณช่วยตัวเองหลังจากที่คุณก่อเหตุลักษัพ
แล้วก็ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าหรือเปล่า
ทีนี้ตำรวจก็เอาเรื่องนี้ไปสอบถามนายสุภาษิตผู้ต้องหา
นายสุภาษิตยอมรับว่าได้เข้าไปขโมยทรัพย์สิน

อุปกรณ์เสพยาไม่ได้ตั้งใจเอาทิ้งไว้
แต่ทีนี้เมื่อขโมยของได้สำเร็จเสร็จสิ้นนะคุณ
มันก็อยากจะเสพยานะก็เลยไปเสพยาบนบ้านเขานะครับ
แล้วถุงยางอนามัยล่ะทำไมต้องเอามาทิ้งไว้
ใช้ตรงนั้นเลยหรือเปล่าเป็นโรคจิตหรือเปล่า
ผู้หญิงก็ถามเลยนะ นายสุภาษิตเนี่ย เงียบครับ เงียบไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบว่าใช้อะไรหรือเปล่าแต่เพียงแต่บอกว่ามันหล่นจากกระเป๋าผม
มันหล่นจากกระเป๋าผม ผู้หญิงผู้เสียหายก็ถาม
ใช้มาแล้วแล้วก็ยัดไว้ในกระเป๋าเหรอแล้วมาทำหล่นแบบนี้
นายสุภาษิตไม่ตอบ ผู้หญิงก็เลยถามอีก
เอ๊ะหรือว่าโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยมาขโมยทรัพย์สินฉัน
และยังมาช่วยตัวเองตรงนี้อีกหรือเปล่าหรือมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายตรงนี้อีกหรือเปล่า
นายสุภาษิตตอบว่าอะไรให้คุณผู้ชมไปฟังนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยอาจจะเป็นของผมที่ผมใส่ในกระเป๋ามันหลุดมันอาจจะตกเฮียครับผมก็ได้โรคจิตมานะ แล้วทำไมเราใช้แล้ว

เขาบอกผมไม่ได้โรคจิตขนาดนั้นนะฮะ
เพราะว่าหลายคนเอาไปโยงกับโจรแบบสมัยก่อนไงคุณ
พอเข้าไปขโมยของแล้วจะทิ้งบางสิ่งบางอย่าง

ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนักหรือถ่ายเบาอะไรก็ตาม
หรือนี่ใช้ถุงยางแล้วเอาทิ้งไว้แบบนี้

แต่ก็ยอมรับเรื่องของการขโมยกระโจนนะครับ
ผู้เสียหายก็มาแจ้งความเยอะเลย
ผู้ชายคนนี้ก็คงโดนโทษหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับ